เพราะว่าหลายท่านเองเนี่ยก็พูดคุยกันพอสมควรว่า

ระหว่างความสะดวกสบายการพัฒนาของระบบขนส่ง

แต่ถ้าต้องไปกินพื้นที่เนี่ย
เอาละก็เวรคืนที่ดินอะไรก็ว่ากันไป

คือมันไปทับที่ของวัด
วัดเอี่ยมวรนุษย์อยู่ในเขตพระนคร
สร้างเก่าแก่มาสองร้อยกว่าปี
บอกว่าทางวัดเนี่ยมีข่าวเศร้ากำลังจะถูกเวรคืนที่ดิน
เพื่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้

เขามีกฎหมงกฎหมายเรื่องเวรคืนที่ดินอะไรออกมาแล้วนะครับ

ทางวัดบอกว่าวัดก็มีเนื้อที่แค่สองไร่กว่า
พอขีดเส้นเข้ามาปุ๊บเนี่ยเอาล่ะคือไม่ใช่เป็นวัดไปทั้งหมดหรอกนะฮะ
แต่ในส่วนที่ขีดเส้นไปแล้วจะต้องเป็นแนวของรถไฟฟ้าที่สร้างเนี่ย
คือมันมันไปโดนพวกโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่หลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ที่วัด

นี่ฮะวัดแห่งนี้นะครับวัด เอี่ยมวรนุษย์นะฮะ
ช็อกเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปคุยกับท่านเจ้าวาดวัดเอี่ยมวรนุษย์นะครับพระครูศรีสุตาพรนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยรฟมบอกว่าจะไม่กระทบนะฮะ
เดี๋ยวเราตามให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันไปนะครับ
แต่คุยกับท่านเจ้าวาดก่อนนะครับท่านเจ้าวาดบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านเล่าทั้งน้ำตาเลยนะ
ปีห้าหกนะปีนี้หกสี่ใช่ไหม แปดปีที่แล้ว
มีการสำรวจพื้นที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง
โดยคณะกรรมการรอฟมเนี่ยก็มาพูดมาคุยมาเจรจาบอกจะขอใช้พื้นที่บางส่วนของวัดเอี่ยมวรนุชเป็นการชั่วคราว
ตอนนั้นตกลงกันว่าอ่าเดี๋ยวให้สี่เมตรจากกำแพงวัดเข้ามานะฮะ
แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นการชั่วคราวนะ จะคืนที่ดินให้ภายหลังก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าตรงนั้นเสร็จนะครับ
หรือว่าจะเป็นเส้นทางอะไรต่างก็ว่ากันไป จนกระทั่งหนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ย
กลับมีหนังสือแจ้งการสำรวจทรัพย์สินโดยไม่ได้แจ้งว่าจะลื้อถอนอะไรบ้าง
แต่มีเจ้าหน้าที่มาตีหมุดขยับแนวเขตจากกำแพงวัดจากเดิมเนี่ยเข้ามาสี่เมตรช่วงขอใช้ชั่วคราวเข้ามาอีกเป็นหกเมตร
คือรวมแล้วเนี่ยพื้นที่ หนึ่งไร่กว่า ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดของวัดเลยนะ มีสองไร่กว่า ค่ะ
เอาก็คือเท่ากับว่าครึ่งหนึ่งเลยอะสิ โอ้โหนี่ฮะแทบไม่เหลือเนื้อที่อะไรให้วัดแล้วฮะ
หลวงพ่อบอก พื้นที่ที่ต้องเดินโดนเฉือนออกไปทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่กำแพงวัดซุ้มประตูศาลาทั้งสองหลังหน้าวัดเจดีย์ขาวอายุเกือบร้อยปี
วิหารหลวงปู่ทวดช่องเก็บอัฐิของญาติโยม โอ้โห เนี่ยทั้ง พระทั้ง ชาวบ้านบอกกระทบจิตใจเป็นอย่างมากคือ เครียดกันหมดโอ้โห อันนี้กระทบจิตใจใหญ่เหมือนกันนะ อืม
บอกโอ้โหถ้ามาทุบจริงเนี่ยจะทำยังไงกันเนี่ยกระดกกระดูกอัฐกอัฐิของเขาทำยังไงฮะเพราะว่าโอ้โหมันไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
เขาบอกเนี่ยฮะหลวงพ่อบอกเขามาปักหมุดอย่างนี้แล้วเนี่ย
นิติกรเขาพูดนั้นทำนองว่าที่เขาตอกหมุดไว้แล้วนี่เอ่อเป็น ที่เขาเวียนคืนแล้วนะว่าจะทำอะไรไม่ได้
เขาจะทำก็ต้องยอมเขาสินะเออนะเราไม่มีอำนาจอะไรที่ไปคัดค้านได้
ไม่ใช่สมบัติฉันสมบัติสมบัติวัดฉันต้องรักษาสุดชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย

ก็เรื่องหนึ่งไอ้นี่แหละกระดูกเขาอยู่ที่นี่แหละฉันไม่สบายใจ
สงสาร แค่นี้ อืมใช่ อัฐินะอัฐิ ของญาติโยมนะ ไม่เสียใจหรอกจ้ะ
หรือว่ามันไม่สบายใจที่ช่วยญาติโยมไม่ได้ แค่นั้นแหละ
วิหารเขายืนยันมาแล้วว่าจะไม่ทุบนะจะไม่ทุบ
แล้วก็เจดีขาวนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ

ใช่ครับสิ่งที่ท่านบอกว่ารู้สึกที่สุดก็คือ สงสารญาติโยม
ชาวบ้านที่เราไปคุยด้วยเนี่ยก็มีนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับ
เพื่อก่อสร้างอาคารสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีบางขุนพรมนะครับ
อันนี้ตามแผนเดิมนะฮะที่ทางวัดเขาได้รับแจ้งมาเนี่ย
ที่ต้องถูกทุบไปนะครับหลังจากถูกเวรคืนที่ดินนะครับ
มีสาราจารุเสถียรอุปถัมภ์สาราวัตถุมงคลมีเจดีขาว
มีวิหารหลวงปู่ทวดอายุเก่าแก่สองร้อยสามสิบเจ็ดปี
เป็นโบราณสถานเลยได้ไหมเนี่ย นี่ฮะแล้วก็มีเจดีปรินิพพานด้วยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่อย่างคุณยายสันสนีเหมือนสินอายุแปดสิบปีนะครับ
คุณยายบอกว่าอัฐิบรรพรุษของคุณยายก็ถูกเก็บไว้ที่นี่นี่แหละ
ที่วิหารหลวงปู่ทวดอยู่ในแนวเวียนคืนที่ดินของรถไฟฟ้าเนี่ย
พอรู้ข่าววันนี้ยายมาเลยครับมาที่วัดเลยมาถามท่านเจ้าวาดบอก
โอ้โหยังไงกันเนี่ยแล้วจะทำยังไงต่อ
ยายบอกยายเศร้าใจมากนะครับหากต้องมีการทุบจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
หลวงเขาก็บอกว่าแค่ทีแรกก็มาขอแค่๔เมตร

บอกว่าไม่ได้นะหลวงพ่อต้องทวงหายไปตั้งกี่ปีแล้วอยู่ก็บอกว่ามันจะมาแบบนี้

พื้นที่ของชาวบ้านด้วย

ที่คุณศักดิ์สิทธิ์ลงพื้นที่ไปนะครับ

สงครามโลกครั้งที่สอง

สร้างรถไฟฟ้ายาวจากฟุต

ซึ่งทีแรกที่เขามาคุยเขาบอกว่าเหมือนขอยืมใช้สถานที่เสร็จแล้วเขาก็จะสร้าง สร้างคืนให้
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงแล้วก็บอกว่าเวรคืนก็เป็นของรฟมไปหมดเลย
ซึ่งมันแบบมันไม่ใช่อะจากที่ได้คุยกันไว้อะไรอย่างนี้
แต่ท่านผู้ชมครับท่านจะได้สบายใจกันด้วยนะฮะ
เพราะว่า เราพบว่านายสรพงศ์ไพทูลพงศ์รองประหลัดกระทรวงคมนาคมนะครับ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องของรฟมรถไฟฟ้านี่แหละ
ท่านได้เข้าไป พูดไปตอบไปเขียนเนี่ยแหละฮะเอาไว้ในเพจเฟซบุ๊คของวัดเอี่ยมวรนุช ค่ะ
บอกว่าได้ตรวจสอบจากรฟมแล้ว
พบว่าพื้นที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าจะไม่กระทบวิหารหลวงปู่ทวด
และกระทรวงคมนาคมจะมอบหมายให้รอฟมเนี่ย
ดำเนินการสร้างรถไฟฟ้าที่เกิดผลกระทบเนี่ยกับวัดเนี่ยให้น้อยที่สุด
ให้ไปลดผลกระทบให้มากที่สุดนะครับ ไม่ให้มีผลกระทบเยอะนะฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับท่านรองประหลัดกระทรวงคมนาคมนะฮะ
ก็ไปที่วัดเอี่ยมวรนุษย์นะครับไปกราบท่านเจ้าวาดนี่ครับอ่า
แล้วก็ไปกราบสักการะหลวงปู่ทวดด้วย ไปสำรวจหมุด ที่มีการรังวัดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็ได้ยืนยันกับไทยรัฐทีวีนะครับไปถึงประชาชนทุกท่านนะฮะ
หลวงพ่อที่วัดด้วยญาติโยมด้วยนะครับว่าขอให้สบายใจได้ว่า
จะไม่มีการกระทบมาถึงวิหารหลวงปู่ทวดและพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของวัด
เพราะเป็นวัดเก่าแก่นะครับเดี๋ยวจะนัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ

ขณะเดียวกันนะครับกระแสต่อต้านจากหลายฝ่ายเนี่ย
รอฟมยืนยันว่า ไม่เวียนคืนวิหารกับเจดีเก่าของวัดเอี่ยมวรนุช
เพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ
ขั้นตอนตอนนี้ อยู่แค่ระหว่างการดำเนินการสำรวจแนวเขตทาง
และมีเอกสารชี้แจงการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการ
แสดงเป็นแผนผังตำแหน่งที่ตั้งสถานีบางขุนพรม
มีตำแหน่งขึ้นลงอยู่สี่จุด
หนึ่งก็คือหน้าวัดเอี่ยมวรนุษย์ใกล้แยก วิสุทธิกษัตริย์
สองปั๊มปตทตรงข้ามวัดสามพระยา

สี่ก็คือที่ธนาคารแห่งประเทศไทยถนนวิสุทธิกษัตริย์
ซึ่งจากผังรอฟมบอกว่าจะเห็นว่าพื้นที่ก่อสร้างไม่รุกเข้าไปถึงสิ่งก่อสร้างสำคัญในวัด

แต่ไม่ไม่กระทบกับสิ่งก่อสร้างวิหงวิหารโบราณสถานเก่าแก่ของวัดอย่างแน่นอน
รฟมได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจเบื้องต้นกับผู้เกี่ยวข้อง

ทางรฟมนะครับทางบริษัทที่ปรึกษาโครงการ
จะไปชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดกับทางวัดอย่างเป็นทางการกันต่อไป ค่ะ
ท่านจะได้สบายใจขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะฮะว่า
วิหารเก่าแก่สิ่งสำคัญต่างของวัดเอี่ยมวรนุช
รฟมกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าไม่กระทบไม่ทุบไม่ทำลายทิ้งอะไรทั้งสิ้น

คงจะรวมเพราะว่าที่เก็บอัฐิเนี่ยเขาอยู่ตรงวิหารของหลวงปู่ทวดอยู่แถวนั้น